คุณผู้ชมคะจากการเสียชีวิตของดาราอาวุโสคุณแม่มารสีนะคะ
ก่อนหน้านี้ทางด้านครอบครัวเคยออกมาปฏิเสธการช่วยเหลือจากพระบินนะคะ
แต่ว่าล่าสุดได้มีการติดต่อไปยังพระบินเพื่อรับความช่วยเหลือแล้ว
ไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
หลังจากที่นักแสดงอาวุโสมารสีณบางช้างเสียชีวิตลงด้วยโรคชราที่จังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับกระแสข่าวว่ากลายเป็นบุคคลยากไร้
ทำให้พระบินบรรลือฤทธิ์นักแสดงรุ่นลูกที่มีโอกาสร่วมงานกันในอดีต
ตั้งใจที่จะช่วยเหลือเรื่องการจัดงานศพ
แม้ในช่วงแรกจะถูกปฏิเสธจากญาติพี่น้องของทางผู้เสียชีวิต
แต่ท้ายที่สุดความปรารถนาดีครั้งนี้ก็เป็นไปตามที่พระบินได้ตั้งใจไว้
ซึ่งขณะนี้ครอบครัวของคุณแม่มารสีได้ติดต่อกลับมาเพื่อแจ้งข่าวว่า
ได้ตัดสินใจจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดหกคืน
ก่อนที่จะชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
เพื่อให้ผู้คนทั้งในและนอกวงการที่นับถือคุณแม่มารสี
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วย
คือจะร่วมงานกับโยมแม่มารศรีเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ดเรื่องนะครับ
ตั้งแต่หนังมาก็รู้สึกว่าผูกพันนะครับ
แล้วโยมแม่ก็ก็เคยบอกไว้เกริ่นว่าอย่าทิ้งแม่นะไปช่วยแม่นะ

ครั้งแรกที่ได้รับข่าวรู้สึกว่าโอ้โหแบบตกใจมากหดหู่มาก
เพราะว่าโยมมารสีเนี่ยเป็นดาราศิลปินที่มีคนรู้จักและนับถือมากมาย
แล้วก็โทรไปหาท่านนายกบอกท่านนายกครับ
ผมขอบิณฑบาตได้ไหม
ถ้าเกิดว่าท่านนั้นจะสวดคืนนึงเนี่ยผมขอต่อจากท่านนายกได้ไหม
กับขอสวดอีกห้าคืนก็ไม่ยอม
ไม่ยอมเราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นโยมจะตั้งใจทำงั้นก็ก็ทำไป
มาเมื่อคืนนี้ โทรมาบอกว่าทางญาติเพิ่มเป็นเป็นหกคืน
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่สิ่งที่เราขอร้อง ทำทำให้สำเร็จได้
จากให้ดลจิตดลใจให้แม่มารสีเนี่ยไปดลจิตดลใจให้ลูก
สวดให้แม่ให้ครบ เจ็ดคืนแล้วก็เผาวัน วันที่ยี่สิบเก้านี้
เราบอกไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราจัดให้หมด
ก็ถือว่าเป็นไปตามความปรารถนาของพระบินนะคะ
หลังจากที่มีความตั้งใจเอาไว้เคยบอกเอาไว้เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ว
ที่เคยคุยกับไว้กับคุณแม่มารสีนั่นเองนะคะ